คุณผู้ชมครับมีรายงานด่วนเข้ามานะครับว่าสถานการณ์ที่เรือนจำจังหวัดกระบี่ที่เราเสนอข่าวไปบอกว่านักโทษในเรือนจำไม่พอใจนะครับว่ามีคนที่เป็นโควิดเข้ามาเนี่ยสถานการณ์ไม่ได้เรียบร้อยอย่างที่เรารายงานไปก่อนหน้านี้แล้วเพราะตอนนี้เกิดเหตุจลาจลขึ้น
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีอยู่ที่นั่นนะครับคุณพัชรวรินครับรายงานสดเข้ามาครับเชิญครับ
สถานการณ์บริเวณหน้าเรือนจำกระบี่ขณะนี้นะคะ เมื่อช่วง สิบ นาทีที่ผ่านมาค่ะเกิดเหตุนะคะ
นักโทษที่อยู่ในเรือนจำจุดไฟเผาเรือนอนค่ะ
คุณผู้ชมเห็นควันที่พวยพุ่งมาจากเรือนอนที่ติดกับฝั่งกำแพงด้านหน้าเรือนจำนะคะ
ซึ่งเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเปลวไฟได้สูงกว่านี้ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้มีแค่กลุ่มควันไฟสีดำนะคะแต่ว่าด้านในค่ะดิฉันมองไม่เห็น
เพราะว่าแต่จะเห็นแสงไฟอยู่นะคะ
คาดว่าไหม้หลังคาทั้งเรือนเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะจากการสังเกต
ตอนนี้นะคะคุณผู้ชมสถานการณ์ค่อนข้างที่จะวุ่นวายมากค่ะ
แต่ว่าเจ้าหน้าที่นั้นก็ได้ปิดถนนไว้เรียบร้อยตั้งแต่เมื่อเช้า
ตอนนี้มีเจ้าหน้าที่อคฝนะคะ
แล้วก็เจ้าหน้าที่จากหลายภาคส่วนทั้งคอจวจังหวัดเข้าไปควบคุม
เนื่องจากว่ามีเสียงปืนดังขึ้นไม่ต่ำกว่าห้าสิบนัดแล้วนะคะ
สิบนาทีที่ผ่านมานี้ ห้านาทีเท่านั้น
แสงไฟพวยพุ่งขึ้นทำให้ไฟนั้นน่าจะไหม้ทั้งอาคารแล้วค่ะ
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยพุ่งแค่ควันสีดำ
และมีรถที่ดับเพลิงนะคะของเทศบาลเมืองกระบี่เพียงหนึ่งคัน
ตอนนี้น่าจะกำลังทยอยมาซึ่งทางเจ้าหน้าที่เองนะคะ
ก็ได้ระดมกันอย่างเร่งด่วนค่ะทั้งเจ้าหน้าที่อคฟนะคะ
แล้วก็เจ้าหน้าที่ของเรือนจำเองตอนนี้สถานการณ์ด้านใน
ยังไม่มีใครสรุปนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นดิฉันยืนอยู่ด้านหน้าเรือนจำฝั่งขวา
เห็นเจ้าหน้าที่ที่สวมชุด พี พี อี แล้วก็เจ้าหน้าที่ของสาธารณสุขวิ่งกรูกันออกมา
นับสิบคนบอกว่าเผาเรือนจำแล้วเผาเรือนจำแล้วเผาข้างในเรือนนอน
ได้ยินสิ้นเสียงนั้นควันพุ่งทันทีค่ะคุณผู้ชมค่ะ
สำหรับ ตอนนี้ตำรวจกำลังประสานไฟฟ้าจังหวัดนะคะเนื่องจากว่ากลัวที่เพลิงจะลุกลาม
แล้วก็ส่วนการดับเพลิงก็มีการต่อสายดับเพลิงเข้าไปส่วนบริเวณด้านหน้านะคะ
สามารถเข้าด้านหน้าเท่านั้น ขณะเดียวกันนะคะ
ทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็กำลังเร่งมามาในพื้นที่นี้แล้วนะคะ
จะประมาณห้าสิบอัพนะคะซึ่งน่าจะเป็นกระสุนแบบไหนยังไม่ทราบได้
ขณะนี้นะคะทางทางด้านในเนี่ยเราต้องรอดูก่อนนะคะว่า
มีความเสียหายมากน้อยแค่ไหนแต่ที่สังเกตด้วยตาเปล่า
นี่ก็คือเป็นการเผาเรือนอนค่ะจากควันที่พุ่งออกมาตอนนี้
ทางเทศบาลเมืองกระบี่นำรถน้ำมาแล้วทั้งหมดสองคันนะคะ
กำลังเร่งดับไฟอยู่ค่ะซึ่งสถานการณ์นี้นะคะ
เจ้าหน้าที่ก็คาดว่าน่าจะระดมกำลังมาควบคุมสถานการณ์ให้ได้เร็วที่สุด

ขอบคุณคุณพัชรวรินนะครับ
และที่คุณผู้ชมเห็นด้านหลังของคุณพัชรวรินทร์นั้นนะฮะนี่นะฮะนี่
ตำรวจพยายามจะเข้ามาเพื่อขอพื้นที่นะครับ
ไฟนี่คือภาพสดที่คุณผู้ชมเห็นฮะ

ใช่ค่ะตอนนี้เวลาสิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีนะคะ
จากเหตุการณ์เมื่อคืนนี้ที่มีการจลาจลกันที่ เรือนจำกระบี่เนี่ย ฮะ
แล้วก็คาดว่าน่าจะสงบลงแล้วเมื่อช่วงเช้าก็มีการไกล่เกลี่ยมี
เคลียร์กันเอาคน ที่เป็นโควิดออกไปรักษาครับ
แต่ปรากฏว่าเมื่อไม่นานมานี้
เมื่อสักครู่นี้เองเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นนะคะ
สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมีเพลิงไหม้

แล้วผู้สื่อข่าวรายงานบอกได้ยินเสียงปืนดังห้าสิบนัด
ยังไม่รู้ว่าเป็นกระสุนชนิดไหน
นี่เป็นเหตุการณ์สดที่เกิดขึ้นณนาทีนี้นะคะ

คุณผู้ชมก่อติดหน้าจอไทยรัฐทีวีไว้นะครับ
เราจะรายงานความคืบหน้าในข่าวช่วงต่อๆไปนะฮะ